คุณผู้ชมว่าแล้วมาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะ
ก่อนไปดูข่าวเราถามคุณผู้ชม

กลัวสิคะคุณไม่กลัว
ที่หลายคนกลัวแต่ว่าก็ต้องรับงานกับผี

หรืองานแบบอีเวนต์เกี่ยวกับผีเนี่ยรับไหม

ถ้าเป็นดาราสาวคนสวยคนนี้น้องมุกวรณิตเขารับนะ
แล้วก็มีเหตุผลในการรับงานแนวผีสยองขวัญด้วย

เรื่องเงินไงมันก็ต้องรับสิเธอเพราะว่าเงิน

คือเราคือเราแบบว่าคือเขาส่งเรื่องไหนมา
เพราะว่าแบบผู้ใหญ่ให้โอกาสเราอย่างนี้เนาะ

ผียังแพ้เงินเพราะว่าเรากลัวผีแต่
ไม่ไม่เคยเจอ คือไม่คือ ไหว้มาดี

บอกแล้วได้เรื่องตลอดเลยบอกไทยรัฐ